ด้านหลังของเราเนี่ยมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
ดาบตำรวจนั่นแหละเป็นคนทำเองลักปืนหลวงไป
ไปร้อยกว่ากระบอกแล้วค่อยเอาไปทยอยขายทยอยขายทยอยขาย
แล้วหนีเลยค่ะแต่เรื่องนี้เนี่ย
ตำรวจเขาก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้นะ
เรื่องเฉาที่คุณผู้ชมเห็นปืนที่มันตั้งเรียงรายอยู่เนี้ย
ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมมันถึงกลายมาเป็นประเด็น
เพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีคำสั่งมาไง
ให้โรงพักทั่วประเทศเลยนะไปตรวจสอบอาวุธปืน
ข้าราชการตำรวจในสังกัดแต่ละโรงพักเนี่ย

ทีนี้พอไปตรวจสอบก็ปรากฏว่าที่สพปากเกร็ดค่ะ
คุณผู้ชมอาวุธปืนเป็นปืนลูกโม่
และแบบแมกกาซีนยี่ห้อกล็อกสิบเก้า
หายไป หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กระบอกค่ะ
ทีนี้ทำไงอะใครเอาไปปืนร้อยกว่ากระบอกขนาดนี้ค่ะ
ดาบตำรวจชาวลิศพุ่มขจรอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามเนี่ย
ทำหน้าที่ในการดูแลเบิกจ่ายอาวุธปืนของโรงพัก อื

ทำหน้าที่นี้มาจะยี่สิบปีคุณผู้ชม
ปีที่ทำหน้าที่มาแล้วเจ้าตัวน่ะ

ว่าคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นดาบตำรวจชาวลิศแน่
เป็นคนเอาปืนออกไปจะเอาไปทำอะไรก็แล้ว
แต่เอาไปขายเอาไปจำนำเอาไปปล่อยต่อ
ทีนี้ทางด้านผู้กำกับสภปากเกร็ดค่ะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์เนี่ยนะ
ก็แจ้งความดำเนินคดีกับลูกน้องคือดาบตำรวจชาวลิต
แล้วก็ขออนุมัติศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยออกหมายจับ
ลงวันที่ก็คือ สิบเก้า ตุลาที่ผ่านมาข้อหาลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ อืม
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามค่ะ
คือตำรวจที่สพเมืองนนท์เนี่ยนะ
เขาก็ต้องประสานกำลังผนึกกำลังกันข้ามจังหวัดคุณผู้ชม
เพราะว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคายเนี่ย
บุกเข้าไปเสื้อบอลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ไปจับกลุ่มดาบตำรวจชาวลิศ
จับได้ที่ห้องพักในโรงแรมที่บ้านหนองเดิด
ที่จังหวัดหนองคายอยู่ใกล้กับชายแดนเลยค่ะ

ดาบตำรวจชาวลิตอะมาที่หนองคายเนี่ยสี่วันละ อืม

เตรียมจะเดินทางไปหาภรรยา

ไปในห้องแล้วจับกลุ่มตัวดาบตำรวจชาวลิตค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวดาบตำรวจชาวลิศเนี่ย
ไปสอบปากคำที่สโมสรตำรวจวิภาวดี

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมาสอบปากคำเอง

เขาติดหนี้หนี้พนันครับ

แล้วก็เริ่มแอบนำปืนของโรงพัก
ไปขายตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาโอ้โหนี่เดือนแล้ว
แล้วนี่ตุลาคือเอาไปเป็นร้อยร้อยกระบอกนี่คือขนไปยังไงอะ
ทยอยเอาออกมาขายเรื่อยเลยนะ
ขายขั้นต่ำกระบอกละ สองหมื่น บาท

ตอนเบิกนี่ดาบตำรวจนี่เขาเซ็น
แล้วก็เอาปืนออกไปได้เองเลย

ทุกอย่างมันก็คล่องทุกอย่างมันก็ง่ายไง
ไม่ต้องรายงานใครเสนอเซ็นใครเหรอ
ว่าขออนุมัติออกไปอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเหรอ?

ทีละนิดเพราะว่าตั้งแต่เมษาจนตุลา นี่ไงเราก็เลยถามไง

เขาทำคนเดียวนะ เออ one stop service เล เอ้าเหรอ เอา เอา ไป ต่อ ไป

เบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ทราบแหล่งขายปืนแล้วเก้าจุดนะ

ออกหมายค้นเก้าจุดวันนี้เลยนะเช้าวันนี้เลย

ร้อยสามสิบสี่กระบอกเนี่ยจะเอากลับคืนมา
ทำเป็นเล่นไปคนที่รับซื้อคนที่เอาไป
อันนี้ถือว่าผิดด้วยนะ ร้อนตัวเลยครับ
เมื่อคืนสี่ทุ่มคุณผู้ชมฮะ เมื่อคืนสี่ทุ่ม
คนที่รับซื้อไปอย่างที่น้ำแข็งบอกคนที่รับจำนำไป
จากดาบชาวลิตเนี่ยเอาปืนใส่กระเป๋าเดินทางว่ะ

มาทิ้งคืนไว้ แล้วคืนแบบว่าคุณไม่ต้องหาก็ได้ อ่า
ผมเอาไปคืนให้ตรงที่เลยสโมสรตำรวจ
สโมสรตำรวจเลย เนื่องจากกลัวความผิด
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่บอกเนี่ยผมเอาปืนไปคืนไว้ให้แล้วนะ เอออุ้ย
นี่แหละครับไปตรวจสอบมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดกระบอก
จากร้อยกว่าที่หายไปเจ้าหน้าที่จึงเอาไปเก็บไว้เป็นหลักฐาน
และจะต้องมีการตรวจพิสูจน์หาผู้ครอบครองอืม
แล้วต้องติดตามปืนของกลางมาคืนให้ครบ
สำหรับดาบตำรวจชาวลิตจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบภาคหนึ่ง
ที่จังหวัดสระบุรีช่วงเที่ยงวันนี้ อ้าวบิ๊กโจ๊กว่าไงครับ
คือการกระทำลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะกว่าจะเอาปืนเป็นร้อยกว่ากระบอกไปขายได้เนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ว่าทำมาแค่วันสองวันหรือแค่เดือนสองเดือนต้องทำมานาน
นะครับนะต้องทำมานานอย่างต่อเนื่องกันนะครับนะ
แล้วก็ตัวผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะครับนะก็หลบหนีออกไปอยู่ใน
พื้นที่ของอุดรหนองคายเจ็ดแปดวันแล้วนะครับ
หลังจากที่ภูมิกับเนี่ยไล่ตรวจพบว่าปืนหายไปนะครับ
ตัวเองเนี่ยก็หมดปัญญาจะเอาปืนมาคืนก็เลยหนีดีกว่า
วันนี้เราทราบกลุ่มแล้วนะครับว่าไปขายกลุ่มไหนบ้างนะครับ
นะก็คิดว่าเราใช้เวลาในการตามปืนไม่นานนะครับ
นะก็น่าจะได้ทั้งหมดนะครับนะ
ยังไงก็ต้องตามมาให้ได้ทั้งหมดนะครับ โอ้โห นี่คือดาบตำรวจชวริต
บอกว่าทำทุกอย่างคนเดียวไม่มีคนอื่นเกี่ยวข้อง
แต่พอมันเกิดเรื่องนี้ค่ะคนที่ซวยไปด้วยก็คือ
ผู้บังคับบัญชาผู้กำกับนี่แหละค่ะ
เพราะว่าทางด้านกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
มีคำสั่งนะคะเด้งผู้กำกับเลยมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็ย้ายพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์

ให้มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งอืม

กว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จนี่ก็เป็นการเด้งผู้กำกับเส้นปืนหายนะ
ครับ ทีนี้พอมันมีประเด็นแบบนี้มา
หลังจากนี้จะเอายังไงดีอะทางทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกเลยนะคะ
ว่าหลังจากนี้จะให้รายงานจำนวนอาวุธในคลังให้กับผู้บังคับบัญชาทราบทุกวันที่ห้าของเดือน
แล้วเรื่องของการถือกุญแจพวกเก็บอาวุธปืนต่างเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกดาบตำรวจนายนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนคุมการเบิกจ่าย
สิบแปดปีใช่ไหมหลังจากนี้จะทำยังไงจะต้องมีคนถือกุญแจคลังอาวุธเนี่ย
อย่างน้อยสองคนนี่ต้องมีเพิ่มมา
แล้วเปิดครั้งละสองดอกคือเหมือนกับเป็นระบบแบบเออ
อีกชั้นหนึ่งด้วย คุณผู้ชมครับของหลวงเนี่ยนะ ค่ะ
ของหลวงเนี่ยเขาใช้คำว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ค่ะ
ขนาดต่อให้พังเนี่ยนะ ทิ้งไม่ได้ ขายไม่ได้ เออ
มันต้องวางแห้งไว้เก็บไว้เก็บไว้แบบนั้น
มันไม่ใช่มันจะหายกันง่ายง่ายนะของหลวงอะ
ดาบตำรวจชาวลิศบอกว่าทำคนเดียวไม่มีคนอื่น
แต่ว่าอาจจะต้องดูเส้นทางการเงินด้วยนะ